เรื่องกรณีของสสศิระเจนจาคะสสกรุงเทพมหานครพรรคพลังประชารัฐ
ไปมีวิวาทะกันที่ภูเก็ต
กับรองผู้กำกับสพกรณ

ทางนายกเนี่ยเมื่อเช้าก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อด้วย
เดี๋ยวไปไล่เรียงกันก่อนอื่นไปดูคลิปต้นเรื่องที่เป็นข่าวเป็นคราวดราม่านี้ก่อนค่ะ
เมื่อแจ้งมาแล้วว่ามีสสแปดคนจะมาเรื่องนี้ หนึ่งไม่มีการดูแลของเจ้าหน้าที่ตำรวจเลยนี่พูดตรงๆนะ ยังสงสัยอยู่ที่ลงพื้นที่อื่นนี่นะ เขาก็มาดูแล เรื่องนี้นะครับก็ถูกลงโซเชียลนะเอาไปแชร์กันในโซเชียลเยอะเลยนะครับ
แล้วก็เป็นพาดหัวประมาณนี้บทเรียนเสียงตวาดที่ภูเก็ต
สะท้อนเสียงและกลายเป็นบทเรียนของพรรคพลังประชารัฐ
บางคนไปเกี่ยวยงกับพักพลังประชารัฐเลยนะครับ
ว่าสอสอพักเป็นแบบนี้กันหมดหรือเปล่านะฮะ

มาขึ้นเสียงกับผมได้ประโยชน์อะไร

ผมให้โอกาสคุณวันพรุ่งนี้อะไรแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
ทีนี้เมื่อเช้านี้เนี่ยนะคะนักข่าวก็ไปรอ
ไปสัมภาษณ์พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี

บอกว่าผมไม่จำเป็นต้องคุยกับนายศิระ
เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของพักพลังประชารัฐ
ซึ่งเรื่องนี้ทางด้านพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
ประธานยุทธศาสตร์ของพักพลังประชารัฐเนี่ย

บอกว่าต้องเห็นใจเจ้าหน้าที่ตำรวจ

ถ้าเกิดว่ากลัวอันตรายก็ให้ทำหนังสือขอไปที่ตำรวจ
แล้วก็นายกพูดถึงเรื่องที่จะให้ตำรวจไปจับไปจับคนเนี่ย
ไปจับคนนั้นคนนี้เนี่ย ไม่ใช่ว่าจะไปจับใครก็ได้

นายกก็ให้สัมภาษณ์ประเด็นของสสิระด้วย

ใช่ค่ะเอาฟังช่วงนี้ของนายกหน่อยค่ะ
นี่ไงคือประโยคสุดท้ายของนายกเนี่ย
คือสื่อออนไลน์ก็เอามาพาดหัวเนี่ยนะคะ
ขอให้ลดบ้างอย่าทำอย่างนี้เลย

เพียงแต่ต้องหาทางกันให้เจอให้ได้นะครับ
ก็ขอให้ลดบ้างนะฮะอย่างนี้อย่าทำเลยนะครับ

ทีนี้ก็เรื่องของการตกลงแล้วใครจะต้องไปพูดคุยกับสสิระนะครับ
ซึ่งนายกรัฐมนตรีบอกว่าอาจจะให้มีคนพูดคุยใช่ไหม
ทีนี้เมื่อวานนี้บิ๊กป้อมก็ให้สัมภาษณ์เหมือนกัน
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณประธานยุทธศาสตร์ของพรรคพลังประชารัฐ
บอกว่าในการประชุมพักในช่วงบ่ายวันนี้
ยังไม่ทราบว่าจะเจอนายศิระหรือไม่
แต่ย้ำนะครับว่าเรื่องนี้ไม่กระทบกับภาพลักษณ์ของพัก

จะพูดคุยกับนายศิระหรือไม่ก็ยังไม่รู้เลยนะครับ
เช่นเดียวกับร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่ารัฐมนตรี

แล้วก็ในฐานะของแก่นำพักพลังประชาบรัฐ
แล้วก็ส่วนใหญ่ท่านก็เป็นนักเจรจา

เพราะว่านายศิระไม่ได้ลงพื้นที่ในนามพัก

ลงพื้นที่ข้ามพื้นที่เขตของตัวเองนะครับ
ถามย้ำนะครับว่าในโซเชียลมีการโจมตี

เราก็ไม่ได้ตอบโต้อะไรเพราะถือเป็นเรื่องส่วนตัว
แต่บางคนที่มาพาดพิงพักพลังประชาบรัฐ
มันก็เกินไปก็เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
เพราะนายศิระไม่ได้กระทำการในนามของพักนะครับ
ทีนี้ก็ไปสอบถามทางตัวนายศิระเนี่ยนะคะ

ใช่ค่ะก็บอกว่าผมน้อมรับทุกคำวิจารณ์
แต่ว่านี่คือเนื้องานจริงที่ผมลงพื้นที่เพื่อคนไทยทุกคน
อย่าเพิ่งตัดสินผมแค่บางช่วงบางตอน
ปัญหาของประเทศยังมีอีกมากมายที่ต้องลงไปแก้ไข

แล้วท่านไปทำไมที่กะรนที่ภูเก็ต

มันคือความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่
คือบอกว่าถ้าเกิดว่าผมรู้ปัญหาแล้วก็ไม่สนใจ
อันนี้ผมทำไม่ได้หรอกผมต้องช่วยเท่าที่ผมทำได้
ขอบคุณทุกคำแนะนำคำตำหนิคำวิจารณ์
ผมยินดีรับฟังแล้วก็พร้อมปรับปรุงแก้ไข
สสิระบอกว่าผมเป็นคนพูดจาเสียงดัง
แต่ขอยืนยันว่าไม่ได้ตั้งใจจะต่อว่าใคร
หากเสียงของผมดังเกินไปก็ต้องขอโทษด้วย
ผมน้อมรับทุกคำวิจารณ์นะครับ
เป็นคำให้สัมภาษณ์ของสสิระเมื่อเช้านี้นะครับ